วันนี้เป็นวันสำคัญอีกกันหนึ่งนะฮะ
มกราคมหลายคนจับตาไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

นายกก็เลยลากิจช่วงบ่าย
แล้วก็เดินทางไปศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจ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

แล้ว โอ้ยสนุกส
เรียกได้ว่ามีแฟนคลับของเขาอย่างที่บอกว่ากระแสนิยมของถามแฟนคลับของนายกตู่ก็ยังมีอยู่เยอะ นะ
โดยเฉพาะก็บอกว่า ก็เป็นน่าจับตามองลุงตู่แต่ขณะเดียวกันแคนดิเดตนายกของลุงตู่เนี่ย
ค่ะ จะได้เสนอหรือเปล่าตอนครั้งหน้าต้องได้สสยี่สิบห้าคน อ่า
ต้องมีสอสอจากพักรวมไทยสร้างชาติเนี่ยยี่สิบห้าคน
ถึงจะมีโอกาสเสนอคันดิเดตนายกเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่
ลุงตู่อยู่ต่อลุงตู่สู้นะฮะลุงตู่เดินหน้าไปเรารักลุงตู่
แรงอะไรนะ แรงงานแห่งชาตินี่นะฮะ ก็เรียกได้ว่ามีแต่ละคนเนี่ย
มาให้กำลังใจมารอลุงตู่กันแกก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร ยัง
Feel เหมือนกีฬาสีจริงๆ นะเนี่ย เยอะนะเนี่ยเยอะเนาะ แฟนคลับกันมาเยอะ
นะเพราะว่าวันนี้เขาก็จะจับตามองเหมือนกัน ค่ะ
อย่างเมื่อวานคุณสุชาติชมกลิ่นเขาลาออกจากพักพลังประชารัฐแล้ว
ใช่เขาเตรียม วันนี้รู้สึกคุณรังสิมา รังสิมันโรมเหรอคะ
คุณรังสิมา คุณรังสิมาคุณรังสิมา คุณรังสิมาก็ลาออกจากประชาธิปัตย์
มาอยู่กับลุงตู่เรียบร้อยแล้ว มา แล้ว อืม แล้วเขาบอกว่ามีพลังประชารัฐอีกหลายคนเหมือนกันที่วันนี้ตั้งใจจะมาร่วมงานส่งกำลังใจให้ลุงตู่แล้วก็จะอยู่จนจบงาน
ค่ะ แล้วค่อยเหมือนกับรอจนหมดวาระแล้วเขาค่อยออกจากพลังประชารัฐมาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ
ก็คือมาประกาศตัวก่อนแหละว่ามาอยู่ที่นี่ ใช่แต่ยังไม่ได้แบบลาออกเป็นกิจลักษณะอะไรแค่เหมือนกับมาให้กำลังใจแล้วก็เดี๋ยวรอหมดวาระแล้วค่อยย้ายกัน
ว่าอย่างนั้นก็มีเหมือนกัน ก็คือหมดวาระก็คือก็ดูว่าที่จริงยุบสภาจริงก็ต้อง กว่าจะครบคือมีนา
ถูกต้องไหมฮะใช่ค่ะแต่บางคนก็บอกอะอาจจะเสร็จแล้วประมาณสักอืม
ปิดสภากุมภาพันธ์น่าจะได้ยุบกันแล้วอืมใช่เนี่ยอยากฟังลุงตู่ทอล์กโชว์มากเลย
บอกครึ่งชั่วโมง ต้องมีหมอหมายถึงว่าจะมีปล่อยออกมาไหม จะมีไหม
ไทยรัฐออนไลน์เราถ่ายทอดสดหรือเปล่าไม่รู้ มิ้นไม่แน่ใจว่าเขาให้สื่อเข้าไปไหมอะถ้า
มีสื่อเข้าไปก็คงจะได้ดูกันแหละแต่ว่าต้องมีอยู่แล้วมินว่าเขาอยากเปิดตัว
มันยิ่งเปิดตัวมายิ่งใหญ่ขนาดนี้ไปศูนย์ใช่ไปศูนย์ประชุมศิริกิจขนาดนี้
คือมินว่ามันต้องมีแหละแต่ว่าไม่รู้เขาจะปล่อยออกมาตอนไหนอ๋อแต่ที่แน่พี่มด
แฟนคลับลุงตู่อีกคนนึงไปนั่งอยู่หน้าศูนย์ประชุมศิริกิจแล้วเหมือนกัน ใช่ค่ะ
คุณชูวิทย์จ้า ไปนั่งกลางโต๊ะเปิดแผงแบบว่า กระดาน เอาคุณชูวิทย์ก็ไปทำ
เพราะว่านายกเขาไม่ตอบเรื่องหลานคือโอเคล่ะอย่างที่เราเคยบอกว่านายกอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่าหลานเขาไปทำอะไรถูกต้องไหม
เขาก็เลยยังไม่ตอบวันนี้คุณชูวิทย์เขาจะไปออฟไปเตรียมรอลุงตู่แล้ว ไปเรียบร้อยแล้วนี่นี่นี่เดี๋ยวนะมีภาพด้วย
กางโต๊ะรอเรียบร้อยเลย แล้วลุงตู่เดินไปทักทายไหม กางโต๊ะรอแล้วก็มีป้ายตั้งเขียนว่าประชาชนพร้อมบอร์ดและมีกล้วยและมีเทียนและมีธูป